เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนคนจนกับรัฐบาลเอาไว้

ที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าปัญหาต่าง

ก็ต้องแก้ไขกันไปเพราะว่าเราเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วจะต้องแก้ไขกันนะครับคุณผู้ชมครับ

หรือว่าบัตรที่ผู้มีรายได้น้อย

ก่อนที่ทางรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาให้ทีละเปราะทีละเปราะ
มีหลายเรื่องด้วยกันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

อย่างเช่นเรื่องแรกเลยก็คือจุดเริ่มต้นของตอนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
สำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนเอาไว้ก็คือว่า
ประชาชนไม่รู้ว่าบัตรที่ตัวเองได้มาเนี่ย
มีสิทธิมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับแล้วจะใช้ยังไง
ซึ่งปัญหาในจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็สามารถได้รับการแก้ไขไปแล้วเพราะว่าหลายคนก็รู้แล้วว่า
การใช้งานนั้นใช้ยังไงและมีสิทธิอะไรต่างในบัตรบ้าง
รัฐบาลเองก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ต่างนะครับ
ปัญหาต่อมาก็คือเรื่องของร้านทงฟ้าประชารัฐ
อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าสามารถไปซื้อสินค้าได้ตามวงเงินในบัตรนะครับ
แต่ว่าร้านทงฟ้าประชารัฐทุกร้านจะต้องมีเครื่องชำระเงินอิเล็กทรอนิกส
แต่ทีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีประมาณสองหมื่นล้านนะครับ
หมื่นหกพัน กว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ยตั้งเป้าไว้นะครับเกือบ สองหมื่น ร้าน
แต่ว่าพอเริ่มต้นมีร้านที่มีเครื่องรูดบัตรเพียงแค่ห้าพันแห่ง
มันก็ไม่พอกับความต้องการของประชาชนนะครับ
กระทรวงพาณิชย์ได้แก้ไขแล้ว
ตอนนี้ก็พยายามจะติดตั้งเครื่องให้เยอะที่สุดนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นณขณะนี้ก็คือได้จัดรถทงฟ้าประชารัฐเคลื่อนที่
ซึ่งเปิดตัวนำร่องไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า คัน
โดยวิ่งบริการรองรับพื้นที่กว่า สองพัน ตำบล
แต่ว่าล่าสุดยังไม่มีรายงานว่าจะเพิ่มรถทงฟ้าประชารัฐหรือเปล่านะครับ
อีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือ
สินค้าที่เข้าร่วมโครงการมีไม่เพียงพอ
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าจากผู้ผลิตรายใหญ่ที่ป้อนมาให้ร้านทงฟ้าประชารัฐ
ท่านผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาก็บอกว่าสินค้าก็แพงกว่าที่ไปซื้อตามร้านปกติ

โดยอนุญาตให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าได้ทุกประเภทในร้านธงฟ้าประชารัฐ

อาหารสดท่านก็ซื้อได้ยารักษาโรคซื้อได้สินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปซื้อได้หมดไม่จำกัดแล้วนะครับ
เครื่องนี้มันต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับคุณผู้ชมครับ มันก็เลยไม่มีความเสถียรต่อคิวกันนานกว่าจะใช้ได้มันช้าเหลือเกินนะครับ
ตอนนี้รัฐบาลพยายามแก้ไขด้วยการส่งเจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้แล้วนะครับ ก็พยายามจะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีการพูดคุยกันอยู่รัฐบาลกำลังหาทางกันอยู่นะครับว่าจะทำให้ได้หรือไม่อย่างไร
ก็คือเรื่องของการที่ผู้ที่มีบัตรเนี่ยบอกว่า มันไม่ตรงกับความต้องการที่ตัวเองจะใช้นะครับ ก็คือบัตรที่ใช้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยได้ จำนวนของการซื้อสินค้า สามร้อย บาทนะฮะ สามหมื่น บาทไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีได้ สองร้อย บาทนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของการใช้รถไฟอีกห้าร้อยบาทใช้รถบขศอีกห้าร้อยบาทหรือว่าขอสมกอะไรก็แล้วแต่
ประชาชนบอกว่าโยกงบที่ใช้รถสาธารณะได้ไหมห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเป็นพันบาทเนี่ยเอามารวมกับสองร้อยบาทหรือสามร้อยบาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อย บาท
เพื่อเอามาซื้อสินค้าในร้านธงฟ้าประชารัฐได้ไหม อันนี้เขาจะได้ตรงกับความต้องการของเขาเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เดินทางเขาเอาไปใช้ซื้อสินค้าแทนได้หรือไม่
ตรงนี้นะครับรัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร นี่คือปัญหาทั้งหมดที่เรารวบรวมมานะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปว่าในช่วงเวลานี้ที่จะต้องใช้บัตรกันไปเนี่ยรัฐบาลจะสามารถปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมให้ได้มากน้อยขนาดไหน
เรื่องเหล่านี้เองประชาชนก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะครับทางไลน์ของเรานะครับคุณเขมสอน
ก็น่าจะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันได้ไปในตัว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปัญหายังเกิดขึ้นถึงแม้ว่าหลาย ๆ พื้นที่ใช้ไปแล้วเดือนหนึ่งนะคะใน

ในเจ็ดจังหวัดที่ใช้สำหรับการขึ้นรถโดยสารสาธารณะ

โทรไปสอบถามได้เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ก็โทรไปถามได้หากมีปัญหาหากมีข้อสงสัยอะไร